ส่วนห้าลูกสุดเทพนะครับติดตามกันหน่อย
สัปดาห์ที่สิบห้าจะสวยแค่ไหนครับติดตามครับ

จะมีลูกยิงสุดสวยจากแข้งของใครบ้าง

เป็นจังหวะการเปิดบอลจากริมเส้นของณัฐวุฒิให้
กับนำทางซัดบอลด้วยซ้ายแบบเต็มข้อตุงตะข่าย
แบบที่นันทวันทีมเยือนหมดสิทธิ์รับเลยจริงๆ

เป็นการพบกันของทีมทหารน้ำ
ต้อนรับการมาเยือนของทีมสมุทรสาคร
จากการเปิดมุมของวิภูสนะเปี่ยมสวัสดิ์
ให้มาที่เท้าซ้ายของอิทธิชาประภาพันธ์
ซัดเต็มๆแบบไม่ต้องจับบอลเลยล่ะค่ะ

เป็นการพบกันของโต๊ะเล็กห้องเย็นท่าข้าม
พบกับทีมรั้งจ่าฝูงอย่าง พี ที ที

เจอคินิสันแข้งชาวบาซิเลียน

น้นๆบอมพุ่งเสียบเสาสองไปอย่างสวยงาม
คทาวุฒิหานคำพาได้แต่มองจริงๆเลยค่ะลูกนี้

ตกเป็นของแข้งจากทีมสิงห์คลองเตย
โดยการทำเกมของเจ้าบ้านวรินรอมณี
ส่งบอลให้เทียโกยิงด้วยขวา
แต่บอลติดไซด์ไปเข้าทางของธนันชัย
ตีบอลหลังด้วยเท้าขวาเข้าประตูไปแบบสุดเฉียบจริงๆค่ะ
อันดับที่หนึ่งของลูกสุดเทพประจำสัปดาห์นี้
ต้องยกให้กับแข้งสุดเทพจากทีมกรมทางหลวง
โดยจังหวะนี้เป็นลูกคิกอินของเกียรติยศแชล่มเขต

ไหลมาให้กับโรมาแข้งจากบราซิลยิงไกลด้วยขวา
บอลพุ่งสู่ตะข่ายไปแบบนายทวารทีมเจ้าบ้าน